เขาบอกว่างานจบแต่ว่าอารมณ์ยังไม่จบนะคะ
สำหรับงานประกาศรางวัลมายามหาชนปี สองพันสิบเจ็ด
ที่พูดแบบนี้เพราะว่าสาวที่ไปงานเนี่ย
โอ้โหตัวแม่ตัวท็อปทั้งนั้นเลยหลายคนรวมไปถึงเธอคนนี้ด้วยค่ะ
เจนนี่เทียนโพสุวรรณนั่นเองนะคะโอ้โหสวยมาเลยนะคะ
มาในชุดเรสสีดำรัดรูปแล้วก็แหวกอกนิดหน่อย

เสมอต้นเสมอปลายยิ่งตอนนี้กำลังมีละครอยู่ด้วย
ใจเริงติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ
นี่แหละค่ะอย่างที่บอกไปว่าเป็นสาวสายแหวก

แหวกอะไรคะ หมายถึงแหวกวงล้อมนักข่าวค่ะ
หรือว่ารางวัลดาราที่สุขภาพดีที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะคะ
บอกว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์จริงนะคะ

โพสต์ท่าให้กองทัพพี่นักข่าวได้ทันเก็บภาพสวยของเธอ
ที่มาในชุดเดรสสีดำยาวรัดรูปเลยนะคะ
เน้นสรีระสวดส่งองค์เอวนะจ๊ะ
สมกับรางวัลที่ได้รับแล้วก็เป็นเจ้าของฟิตเน็ตด้วยนั่นเองนะคะ
ก็สมศักดิ์ศรีไปนะคะทั้งสวยด้วยหุ่นฟิตเฟิร์มด้วยค่ะ

อีกแล้วแต่ก็เดินเร็วมากด้วยเช่นกัน
นั่นแหละค่ะก็แหวกของจริงนะ